เครือข่ายกว่า ห้าสิบ องค์กรผนึกกำลังส่งอาสาสมัคร หนึ่งแสน คน
เฝ้าทุกหน่วยเลือกตั้งเพื่อรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกหก แบบเรียลไทม์
ผ่านแอปพลิเคชันที่กำลังพัฒนาการใช้งานในการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้

โดยมีการเชิญชวนคนไทยร่วมบริจาคระดมอาสาสมัครแสนคน
รายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกหก แบบเรียลไทม์
โดยเริ่มเปิดรับบริจาคผ่านช่องทาง

ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก
ล่าสุดมียอดบริจาคเข้ามากว่า หนึ่งล้านบาทแล้ว
วางเป้าหมายระดมเงินให้ได้ประมาณ สิบสอง ล้านบาท